อีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดปทุมธานี
หลังจากที่สองสามีภรรยาซึ่งเป็นคนร้าย
ก่อเหตุชิงรถตำรวจของสภสวนพริกไทยขับหลบหนี
ขณะที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ล่าสุดตำรวจเขาตามไปเจอตัวแล้ว
หลังจากที่ไปหลบหนีกบดานอยู่ที่บ่อเลี้ยงปลา
ที่พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้เป็นภาพขณะที่ขับรถตำรวจหนีไปไง
ตอนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครั้งแรก
แล้วก็หลบหนีไปเลยแต่ว่าล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวทั้งสองเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันอีกครั้งค่ะ
ตำรวจภูทรสวนพริกไทยจังหวัดปฐุมธานี
คุมตัวนายนุกูลศรีวาจาเจริญชัยอายุ สามสิบสอง ปี
และภรรยาคือนางหานสุดาฮวดหอมอายุยี่สิบเก้าปี

หลังร่วมกันก่อเหตุชิงรถตำรวจหลบหนี
ขณะถูกคุมตัวไปทำแผนในคดียาเสพติด
รวมทั้งคดีรักทรัพย์เมื่อ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะขับรถหลบหนียังขับรถไปชนรถของประชาชน

แล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์อีกสองคันขี่หลบหนีด้วยนะคะ
ในที่สุดก็ถูกตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้
บ่อเลี้ยงปลาในพื้นที่ตำบลวัดโบด
อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ค่ะ
คดีนี้ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ทางตำรวจภูทรสวนพริกไทยได้รับแจ้งว่ามีเหตุลักษัพ
เป็นล้อแม็กซ์นะคะพร้อมยางสี่เส้นที่ร้านมานะชัยการยาง
ก็เลยนำกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบและได้เบาะแส
แล้วก็เลยติดตามไปจับกลุ่มสองคนร้ายนี้ได้
พร้อมรถกระบะที่ใช้เป็นภาษณะในการก่อเหตุค่ะ
รวมทั้งยังสามารถยึดยาไอซ์ได้อีกจำนวนหนึ่ง
ผู้ต้องหาก็สารภาพนะคะบอกว่านำล้อแม็กซ์เนี่ยไปขาย

ต่อมาพอ สิบเก้า ตุลาคมตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหา

แต่รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุเสีย
คนร้ายจึงฉวยโอกาสขณะตำรวจไปซ่อมรถของกลาง
ชิงรถของตำรวจเนี่ยขับหลบหนีไป
แล้วก็ไปชนรถประชาชนเสียหายไปห้าคัน
แล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์สองคันหลบหนีอย่างที่บอกไปนะคะ
แล้วพอจับกลุ่มตัวได้ก็เลยต้องนำมาทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ

ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องให้เป็นอุทาหรณ์ของเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
ว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะคะต้องทำงานอย่างรัฐกลุ่ม
หัวหน้าสถานีเองก็ต้องเข้มงวดกวดขันลูกน้องในสังกัดให้มากขึ้น
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะ